คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมสงสัยเหมือนที่มิ้วสงสัยไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคนป่วยเป็นโรคนี้เยอะจัง
โรคแพ้เสียงแตรใครบีบแตร่ใส่เนี่ยของขึ้นโกรธอะไรแบบนี้
อ่าที่เชียงใหม่บีบแต่ใส่ไม่ได้เลยโกรธถึงขั้นชักปืนออกมาขู่
แต่พอเจอตำรวจตำรวจเรียกตัวบอกไม่ใช่ปืนนี่มันมือถือ
ปืนกับมือถือมันต่างกันเยอะมากนะ เดี๋ยวลองไปดูเหตุการณ์ค่ะ ครับ
ไอ้นี่อยู่ดีคร่อมเลนเฉยอะ รอละ
มีอะไรของมัน มาสเตอร์มีโทรหาแก้ว

ดีแต๊ เดี๋ยว แป๊บนึงบี โทรแจ้งตำรวจไอ้ คนไหม
นี่เป็นกล้องหน้ารถนะคะก็จะเห็นพฤติกรรมของผู้ชายที่ขับรถเก๋งสีส้มไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับอยู่เลนซ้าย
แล้วก็ปาดเข้าเลนขวาเพื่อจอดขวางรถตู้ที่ขับตามมาแล้วคนขับรถเก๋งเปิดประตูลงจากรถ
ถืออะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยมันปืนหรือมือถือนี่
คล้ายกับปืนนะคะเดินมาหาคนขับรถตู้ คล้ายกับขู่แล้วก็กลับขึ้นรถของตัวเองแล้วก็ขับรถต่อไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้ ทีมข่าวของเราติดต่อไปพูดคุยกับทางคนขับรถตู้
เจ้าตัวบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ได้ไหมกลัวจะไม่ปลอดภัยแต่ขอให้ข้อมูลเอาไว้ก็แล้วกันว่า
เมื่อคืนนี้ขับรถตู้ของบริษัทจากตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อกลับบ้านในอำเภอแม่ริม
พอขับรถเลยสามแยกทางขึ้นน้ำตกแม่สาไปถึงทางโค้งหน้าการไฟฟ้าแม่ริม
รถเก๋งของคู่กรณีที่อยู่เลนซ้ายกินเลนเข้ามาก็เลยบีบแตร่เตือนกลัวจะเกิดอุบัติเหตุ
บีบแต่เตือนไม่ได้เลยเป็นโรคแพ้เสียงแตรหรืออย่างไรไม่รู้
รถเก๋งนี่เหมือนกับโกรธนะคะ ปาดหน้า จอดรถ ลงมาถือปืนมาหามาขู่มาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็กลับขึ้นรถของตัวเองแล้วขับออกไปคนขับรถตู้บอกตกใจมากเลยอะ
เหมือนกับคนเมาด้วยนะผู้ชายคนนี้ยืนยันว่าเขาถือปืนลงมาจากรถจริง
แต่ก็ไม่รู้หรอกปืนจริงหรือปืนปลอมหรืออะไรแต่ก็โชคดีที่มันไม่เกิดอะไรที่มันบานปลายไปกว่านี้
จากเรื่องที่เกิดขึ้นก็ปรึกษากับทางบริษัทเจ้าของรถตู้นะคะว่าเราจะเอายังไงกันดี
จะแจ้งความหรือปล่อยให้เรื่องมันจบไปเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรบานปลาย
ถ้าแจ้งความไปกลัวคนขับรถตู้กลัวว่าจะถูกเอาคืนตามหลัง
แต่ถ้าดูภาพตอนที่มาตอนแรกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ทุกผู้ชมดูช่วยกันดูหน่อยนะฮะ
ตอนที่ว่าขับเบียดเลนมา อ่า นี่นี่คล่อมเลนอย่างนี้ใช่ไหม
ก็บีบแต่ไปเตือน แล้วมันจะมีจังหวะหนึ่งตอนเมื่อกี้ใช่ไหมที่เป็นคลิป

ตอนคลิปมือถือเมื่อกี้เนี่ย
ตอนที่ ปาดจากซ้ายเข้าขวา ในมือเนี่ย
ก่อนก่อนจะถึงอัน นี้ มันจะมีเป็นภาพ เคลื่อนไหวใช่ไหม เออ กับปืนแล้วทางอืมค่ะ

นี่ถ้ามาอย่างนี้เราบีบไหม

ตั้งแต่ซื้อรถมาไม่เคยบีบแต่เลยอะพี่อุ๋ยกลัว ว่างๆว่างลองบีบ
บ้านบ้าง ไม่รู้แต่เสียหรือยังตอนนี้

ไม่รู้ในหมู่บ้านเขาแพ้เสียงแตรหรือเปล่าด้วยนะ

ถามตำรวจดูนิดนึงก็แล้วกันว่าตำรวจคะตกลงยังไงกันดีเนี่ย
ตำรวจสพแม่ริมค่ะบอกว่าเรียกตัวผู้ชายคนขับรถเก่งแล้วนะคะ
ให้มาให้ข้อมูลเขามาโรงพักพร้อมกับอะไรรู้ไหมคะ

เพราะว่าไม่ได้เจอกับคู่กรณีอะค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าผมขอโทษ

ผมอารมณ์ร้อนผมทะเลาะกับแฟน
แล้วรถตู้ไม่ยอมให้ผมเปลี่ยนเลนผมก็เลยโมโห
แล้วที่คนขับรถตู้บอกว่าผมเอาปืนลงมาขู่มันไม่ใช่ปืนนะ

แต่ภาพมันมองไม่ค่อยเห็นนะคุณผู้ชมนะมันไม่ค่อยชัด
คุณผู้ชมก็บอกว่าเออมองไม่ค่อยชัดเหมือนกันตกลงมือถือหรือปืน
อะไรไม่รู้แต่แบบแหมทำมาอยู่ที่เอวอะใช่ไหม
ถือลงมาขู่ด้วยไง
แต่คนขับรถตู้เขาบอกเขาเห็นว่าเป็นปืน

ตำรวจบอกว่าตอนนี้ขอตรวจสอบก่อนนะคะว่าเป็นปืนหรือเปล่านะคะ
ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายคือถ้าเป็นปืน
ก็ต้องดำเนินคดีเรื่องของการพาปืนไปในที่สาธารณะใช่ไหมคะ
เรื่องของการข่มขู่ให้ผู้อื่นตกใจกลัวด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างประสานกับทางผู้เสียหายว่าจะเอายังไงดี
ถ้าผู้เสียหายไม่แจ้งความ
ตำรวจบอกว่าตำรวจก็สามารถดำเนินคดีผู้ชายคนนี้ได้
ก็เรื่องของการข่มขู่แล้วเรื่องของปืนนะคะตามพรบอาวุธปืน
แต่พี่ต้องระวังนะพี่เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เกิดลงไปแล้วเกิดอีกฝั่งหนึ่งเขามีปืนขึ้นมาจริงเนี่ย
แล้วเนี่ยก็เห็นหน้าค่าตาจริงถ้าเราไม่ได้ออกข่าวก็ไม่ได้เบอร์หน้าไง

เพราะว่าบางทีเอาล่ะเราใจร้อนอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
แต่เราอย่าไปคิดว่าอีกฝั่งหนึ่งเกิดเราไปเจออีกฝั่งหนึ่งที่เขา เออหรือเขามีปืนมีดาบมีอาวุธ ใจร้อนกว่า